เพื่อเสนอให้กับการทำประชามติพ่วงไปกับกรณีที่จะออกความคิดเห็น เจ็ด สิงหาคมนี้ครับ

เวชชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์นั้น
ระบุว่าไม่เห็นด้วยที่จะเพิ่มอำนาจให้วุฒิสภา สองร้อยห้าสิบ คน
เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับงานของสภาพผู้แทนราชดรที่มาจากการเลือกตั้ง
โดยเฉพาะคำถามที่เสนอให้สวสามารถเลือกนายกรัฐมนตรี

และก็เห็นว่าคอสชรวมทั้งรัฐบาลนั้นควรจะมีความชัดเจน
หากประชามติไม่ผ่านจะดำเนินการอย่างไรต่อไป
เพราะจะส่งผลต่อการตัดสินใจของประชาชนด้วยครับ
ที่เป็น หรือจะเป็นประชาธิปไตยเนี่ย ที่ ให้มีการทำประชามติแล้วไม่ให้มีการรณรงค์ ส่วนท่าทีของแกนนำนปชนะครับอย่างนายณัฐวุฒิใสเกื้อ
และนายสามารถแก้วมีชัยสมาชิกพักเพื่อไทย
มีความเห็นทิศทางเดียวกันว่าขณะนี้
มีเจตนาชัดเจนแล้วว่าคอสชต้องการสืบทอดอำนาจอย่างเต็มรูปแบบ

ซึ่งแตกต่างจากท่าทีของนายอนุทินชาญวีรกูลครับ
หัวหน้าพักภูมิใจไทยที่พร้อมจะสนับสนุนรัฐบาล
ซึ่งกำลังบริหารประเทศอยู่ขณะนี้
ให้เดินหน้าและเกิดประชาธิปไตย
โดยให้เหตุผลว่าเป็นเพราะต้องการให้มีการเลือกตั้งเร็วที่สุดครับ
แม้พูดไปพูดซ้ำ เราเป็นนักเตะเราเป็นนักกีฬานะครับ
เราไม่ได้เป็นคนเขียน กติกา
เมื่อมีกฎิกาออกมาแล้วก็เป็นหน้าที่ที่เราจะ
ปฏิบัติตามกติกาไม่งั้นมันก็แข่งไม่ได้
ถ้าใครไม่พร้อมแข่งก็ ไม่ต้องลง
ถ้าใครพร้อมแข่งก็เสนอตัว
ขณะที่รองนายกรัฐมนตรีนายวิษณุเครืองามนั้นปฏิเสธที่จะบอกทางออกหากร่างรัฐธรรมนูญไม่ผ่านประชามติในขณะนี้
ให้เหตุผลว่าไม่ควรให้รู้เพราะจะทำให้เกิดอคติเผื่อเลือกขึ้นมาได้
ขอให้ไปรอผลวันที่ เจ็ด สิงหาคม เพราะมีรัฐธรรมนูญหลายฉบับ
ตั้งแต่ฉบับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ จนถึงร่างรัฐธรรมนูญของกรธที่อาจถูกนำมาแก้ไขครับ